คุณผู้ชมคะตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป

ใช่แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูข่าวนี้ให้จบนะ
คือพอครูพรพิมลที่บอกว่ามีห้าตำแหน่งแล้วเนี่ย

แล้วเขาบอกว่า โอ้โหครูไทยเนี่ยต้องเป็นทุกอย่าง ต้องทำลายนะ
ครูไทยเงินเดือนก็น้อยแล้วก็สวัสดิการก็น้อย
ต้องเป็นทุกอย่างแบบนี้ของโรงเรียน
ทำไมสืบสกุลถึงพูดได้เข้าใจถึงหัวอกของความเป็นครูจริง
เอาจริงนะดิฉันจบครุศาสตร์มามีกลุ่มไลน์เนี่ยเพื่อน
เพื่อนจะบ่นกันทุกวันเลยคือภาระงานอยากสอนนะ
แต่คุณผู้ชมดูสิบางทีมีภาระที่ต้องรับหน้าที่เยอะมากเหลือเกิน

หนังสือแต่งตั้งคุณครูในกี่ตำแหน่ง
อันนี้สี่ตำแหน่งแล้วคนที่เซ็นคือใคร
ก็คือครูพรพิมลจ้ะ รับหน้าที่หมดเลย
คุณครูเนี่ยนะ เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียน
ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเย็นที่สะแก้ว
เป็นทั้งอะไรอะเนี่ยตำแหน่งขึ้นมานะ
ตำแหน่งแรกที่คุณครูเป็นอยู่ก็คือรักษาการผู้มนวยการโรงเรียน
แล้วก็ที่แต่งตั้งใหม่ของคุณครูก็คือ
หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคลหัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ
หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป
เป็นชื่อของเธอหมดเลย ใช่ค่ะแล้วก็เซ็นรับรองเองไง
เพราะว่ารักษาการผอด้วย พอครูโพสต์เนี่ยนะ ครับ
คนไปให้กำลังใจเยอะครับแล้วเอาไงอะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่โรงเรียนวัดเกรดแก้วที่สาแก้วนี่เลย
เจอใครคะเจอครูพรพิมลนี่แหละค่ะจะให้เจอใครคะ
แล้วก็คุยกับครูพรพิมลว่าถามจริงครูพรพิมล
ไหนเล่าให้ฟังซิมันยังไงคุณครูพรพิมลบอกว่า
เอาจริงนะคุณครูเป็นครูผู้ช่วยอยู่ในโครงการครูคืนถิ่น
ก็บอกว่าเด็กในโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนปฐมนะคุณผู้ชม
มีอยู่สี่สิบคนแล้วก็ถามครูคะในโรงเรียนนี้จริงมีครูอยู่กี่คน
ครูพรพิมลบอกว่ามีอยู่สองคนแต่ครูที่เป็นข้าราชการเนี่ย
คือตัวครูพรพิมลคนเดียวส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นครูธุรการ
ซึ่งครูธุรการไม่ได้บรรจุเป็นข้าราชการไงคะแล้วก็เลยถามครูพรพิมลขา
ที่โพสต์ไปเนี่ยน้อยเนื้อต่ำใจอะไรไหมก็บอกว่าเอาจริงไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจหรอก
ตอนนี้มันเป็นช่วงรอยต่อก็ทางต้นสังกัดเขาก็คงกำลังหาจัดสรรคนมาช่วยนั่นแหละ นะครับ
เราก็ถามครูทำไมโรงเรียนของครูมีกันอยู่สองคนทำไมทั้งโรงเรียนเหลือกันอยู่สองคน
คือคุณครูพรพิมลบอกแบบนี้ครับบอกว่าสาเหตุที่เหลือสองคนเพราะเดิมที่โรงเรียนเนี่ย
ก็มีครูห้าคนนะพอคนเก่ากับครูอีกคนนึงขอย้ายกลับภูมิลำเนาไปแล้ว
มันก็จะเหลือครูพรพิมลกับครูธุรการอีกหนึ่งคนเท่านั้นแหละ
กลายเป็นสองคนต้องดูแลทั้งโรงเรียน ใช่ค่ะ

เขาจะเพิ่มอัตรากำลังมาสี่คนแล้วนะ

คือคุณครูสอนอยู่เนี่ย

เอาเด็กปหนึ่งปสองคุณครูคะคุณครูคะ
ก็ต้องวิ่งไปห้องป๑ป๒แบบนี้ค่ะ

วิ่งข้ามห้องไปมาไปมาต้องดูเด็กทุกคน
เออนี่คือครูพรพิมลควบห้าตำแหน่ง
อันนี้มีผู้ท้าชิงด้วยใช่ไหมคะคุณสืบสกุล
ต้องถามว่าใครให้มากกว่าครูพรพิมลไหม

คราวนี้ให้มากกว่าครูพรพิมลถึงสามเท่า
คือ สิบห้า ตำแหน่งสำหรับคุณครูผู้ชายท่านนี้

แชร์ภาพการมอบหมายตำแหน่งในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ให้กับครูผู้ชายรายหนึ่งที่ชื่อว่าครูราเมฆ
ได้รับตำแหน่งไปเลยถึงสิบห้าตำแหน่ง
เอาจริงคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าให้ดิฉันอ่านทั้งหมด

ใช่ฮะออกเป็นสามหมวดย่อยนะครับ
หมวดย่อยคือหัวหน้างานฝ่ายงานและกิจการนักเรียนนะครับ
หัวหน้าช่วงชั้นมีหน้าที่ปฏิบัติงานประสานงานดูแลกำกับติดตาม
แล้วก็หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้
ส่วนตำแหน่งทั้ง สิบห้า ตำแหน่งของคุณครูราเมศ

อกจากนี้ก็มีเป็นหัวหน้างานบริหารงบประมาณก็ต้องทำ
หัวหน้างานกิจการนักเรียนก็ต้องทำ
หัวหน้าระดับปฐมศึกษาปหนึ่งถึงปหกก็ต้องทำ
หัวหน้ากลุ่มสาระเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระคุณ

ภาษาไทยคณิตวิทย์สังคมพละศึกษาสุขศึกษาศิลปะ
การงานอาชีพภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษเป็นหมดนะ

เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้โรงเรียนอะไรโรงเรียนราเมฆวิทยา

ของคุณครูเองเลยเหรอ

เป็นหัวหน้าทุกระดับชั้นเลยนะคุณนะ รวมถึงเป็นหัวหน้าทุกวิชา โอ้โหครูครูทำไหวเหรอเนี่ย ใช่ค่ะอืม
เรื่องราวนี้พอเผยแพร่ออกไปโอ้โหคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคุณนะ
ใช่ค่ะคนแสดงความคิดเห็นอย่างที่บอกไงว่าแบบงานแบบนี้ครูเนี่ยมาโอเวอร์โหลดเกินไปหรือเปล่า
แล้วทำไมอะทำไมทางต้นสังกัดถึงไม่จัดสรรกำลังพลมาให้มันพอจะได้ไม่ต้องแบกรับหลายหน้าที่
เอาจริงนะเพราะว่าการสอน หน้าที่สอนอย่างเดียวมันเหนื่อยมากแล้วนะ
ในการคิดกิจกรรมทำสื่อสอนเด็กตรวจงานคิดข้อสอบ
วางอะไรนะคุณนะเขาวางแผนการสอน แค่วางแผนการสอนเราก็เหนื่อยนะ ใช่ค่ะ
เหนื่อยแล้วแล้วเนี่ยต้องมามีภาระอื่นนอกเหนือจากนี้อีกจริงนะปัญหานี้
มันทำให้ครูไทยตอนนี้ไม่ได้โฟกัสอยู่กับการสอนโดยตรง
มันต้องทำภาระงานอื่นๆโดยเฉพาะงานเอกสารเอาง่ายๆคือ

ว่ามันต้องทำแบบประเมินแล้วมันก็เหนื่อยหนัก
เอาเป็นว่าให้กำลังใจแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ

สถิตินี้ต้องทำลายไหมไม่ต้องหรอกค่ะ
แต่ก็อยากให้หน่วยงานต้นสังกัดมาแก้ไขอย่างน้อยนะ

แล้วครูจะได้โฟกัสอยู่ที่งานสอน
เพื่อที่จะพัฒนาบุคลากรอย่างเด็กนักเรียนเป็นหลัก
ใช่ค่ะคือทั้งครูพรพิมลแล้วก็ครูราเมฆเนี่ย
ก็บอกว่าจริงไม่ได้ต้องการที่จะ
เขาเรียกว่าอะไรดีโจมตีองค์กรใหญ่หรอก

แต่ว่านี่มันเป็นสิ่งที่ได้รับมอบหมายและต้องทำจริงนะฮะ
ถ้าองค์กรใหญ่เขารู้นะเขาก็ต้องช่วยเหลือนะ
ก็ ควรที่จะช่วยเหลืออันนี้เราทำให้เห็นเลยใช่ไหมคะ ช่วยเหลือครูนะ
ครูพรพิมลต้องดูแลตำแหน่งอะไรยังไง
แล้วครูราเมฆต้องดูแลตำแหน่งอะไรยังไงบ้าง
เอาจริงดิฉันเห็นข่าวนี้ตอนแรกไม่ได้ว้าวมากนะ
เพราะว่าครูไทยคนอื่นที่ไม่เป็นข่าว
ยังต้องรับผิดชอบหลายตำแหน่งแบบนี้อีกเยอะเลยค่ะ
มีใครให้มากกว่าครูราเมฆอีกเหรอ

โอ้โหนะฮะสะท้อนชีวิตครูไทยกันนะครับ